แล้วก็มีรายชื่อคนไทยเข้าไปเกี่ยวข้องจากเดิม
ตัวเลข ยี่สิบเอ็ด ตอนนี้เนี่ยชัดเจนคือ สิบหก นะครับ
แล้วก็พอไปถามรัฐมนตรีคลังอธิบดีกรมสรรพากร

ถ้าเกิดว่าไปตั้งบริษัทจดทะเบียนในต่างประเทศ

รัฐมนตรีก็ตอบตรงกันกับอธิบดีกรมสรรพากร
บอกว่าจริงแล้วในโลกของการทำธุรกิจ
การไปตั้งบริษัทแล้วก็จดทะเบียนในต่างประเทศ

ไม่ได้อาจจะพูดได้ว่าเป็นการหลีกเลี่ยงภาษี

คือส่วนใหญ่ใช้สิทธิประโยชน์ก็คือว่าไปตั้งบริษัท
แล้วก็จดทะเบียนในประเทศที่ไม่มีการจัดเก็บภาษี

คราวนี้นักข่าวก็ไปถามรองนายกรัฐมนตรี

ที่ผ่านมากฎหมายไทยมีช่องโหวช่องว่างมากน้อยแค่ไหน
เพราะว่ามีข่าวคราวบางครั้งว่านักธุรกิจนั้นจงใจเลี่ยงภาษีนะครับ
รองนายกบอกว่าเรื่องนี้เดี๋ยวคงต้องพิจารณากันอีกทีนะครับ

ก็พูดถึงกรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบรามการฟอกเงิน
หรือปปงไม่สามารถดำเนินคดีกับ สิบหก คนไทย
ที่ปรากฏชื่อในเอกสารลับของปานามานะครับ
รับว่าประเทศไทยนั้นยังมีช่องโหวเรื่องการเอาผิดนักธุรกิจ
หลบเลี่ยงการจ่ายภาษีด้วยการนำเงินนั้นไปลงทุนต่างประเทศ
ส่วนรัฐบาลจะป้องกันด้วยการออกกฎหมาย
ดำเนินคดีกับผู้ที่หลบหนีภาษีหรือไม่
ตอนนี้ยังไม่พิจารณานะครับ ลองไปฟังเสียงของรองนายกวิษณุครับ ยังไม่ทันได้คิดเลยฮะยังไม่ทันได้คิด ยังคิดไม่ทัน มันไม่ใช่เป็นเรื่องช่องว่างอะไรหรอกครับ เพราะช่องว่างมันผมว่าอุดไว้ดีพอสมควรแล้วล่ะ ประเทศเราก็ได้ชื่อว่า ป้องกันการฟอกเงินได้ได้ดีมาก จะดีกว่าหลายประเทศด้วยซ้ำไป แต่ว่าส่วนที่เล็ดลอดไปจนกระทั่งเหมือนกับเป็น
ว่างๆนั้น เป็นสิ่งที่ได้คิดกันมาตั้งแต่ในอดีตแล้วว่ามันไม่สามารถและไม่จำเป็นที่จะต้องตามไปดูอย่างนั้น มากกว่า
ด้านคณะบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ
นายสังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์ เห็นว่าอำนาจหน้าที่ของปปงเนี่ยมีอยู่จำกัด
เฉพาะตรวจสอบเรื่องการฟอกเงิน ถ้าหากไม่มีหลักฐานก็ไม่สามารถทำอะไรได้
ดังนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีครับที่องค์กรเครือข่าย
ซึ่งมีหน้าที่คล้ายคลึงกัน เช่น ปปช ดี เอส ไอ ต้องร่วมประชุมเพื่อหาฉันทามติ
ว่าควรจะทบทวนปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับการเลี่ยงภาษีและการฟอกเงิน
ก่อนเสนอให้กับสนช สปท หรือคอรมอพิจารณาต่อไปนะครับ
เนื่องจากว่ากฎหมายของไทยยังมีความหละหลวม
และบางครั้งเนี่ยเรื่องของการให้ความสำคัญกับการหลีกเลี่ยงภาษีนั้นยังมีอยู่น้อยครับ
ชื่อเปิดเผยออกมาเนี่ยไม่ใช่นักการเมือง
แต่ว่ามีสมาชิกของครอบครัวนักการเมืองเนี่ยอยู่ด้วยนะครับ
ตอนนี้เราไม่สามารถจะไปกล่าวหาว่าเขามีความผิด
แต่ถ้าหากว่าเขาต้องการทำตัวเองให้กระจ่างนะครับ
ก็อาจจะออกมาเปิดเผยนะครับว่าเขาเอาเงินออกไปนอกประเทศเนี่ยเพื่อไปทำอะไร
ซึ่งผมก็เห็นอยู่มีลายสองลายแล้วล่ะฮะ
ที่ออกมาพูดว่า เอ่อเขาเอาเงินออกไปเนี่ยเพื่อใช้ในการลงทุน
แล้วก็ลงทุนแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอาเงินกลับเข้าประเทศนะฮะ
แต่เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มีความอ่อนไหวนะครับ
หลายคนก็อาจจะไม่กล้าโดยเฉพาะยิ่งคนที่ มีญาติพี่น้องอยู่ใน การเมือง นะฮะ
ก็ ก็ต้องแล้วแต่ความรับผิดชอบของเขานะครับ
มาดูมุมมองของเจ้ากระทรวงการคลังกันบ้างนะครับ
นายอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
และนายประสงค์ภูณธเนศอธิบดีกรมสรรพากร
ตอบคำถามเนี่ยแนวทางเดียวกันเลยนะครับ
บอกว่าการลงทุนในต่างประเทศไม่ถือว่าเป็นความผิด
เพราะตามปกติแล้วการลงทุนในต่างประเทศ
บริษัทส่วนใหญ่มักจะจดทะเบียนในประเทศที่ไม่มีการจัดเก็บภาษี

นักลงทุนไทยก็ใช้สิทธิประโยชน์ส่วนนั้นซะมากกว่า

ว่าเป็นหน้าที่ของกรมสรรพากรจะต้องไปตรวจสอบอีกครั้งในรายละเอียด
ว่าการจดทะเบียนบริษัทของนักลงทุนไทย ยี่สิบเอ็ด คนที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้
เพียงเพื่อทำธุรกิจหรือเป็นเทคนิคในการหลีกเลี่ยงภาษี
หรือเป็นเรื่องของทางการเมืองหรือไม่

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ